เติมพลังกันต่อให้อิ่มพุงกางกับช่วงของตลอดกินวันนี้
โอ้โหจัดแน่นจัดเต็มเลยคุณผู้ชม
ใครที่ชอบทานขาหมูน่าจะถูกอกถูกใจมากเลยนะคะ
ร้านนี้ที่จะพามาแนะนำเนี่ยไม่ใช่ขาหมูธรรมดา
เพราะเขานำขาหมูมาแบบคิดค้นเป็นเมนูอื่นที่มันน่าสนใจมาก
อย่างเช่นนะซุปเปอร์ขาหมู ยำแห้งขาหมูขาหมูผัดชา
แต่ละเมนูหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย
แต่ว่าดิฉันคงจะไม่ได้ทานเองไม่ได้พาไปทานเอง
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราคุณอุบลรัฐนวลเนียมเขาเตรียมตัวพาไปแล้ว

วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านซุปเปอร์ขาหมูที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ

ซึ่งทำจากขาหมูล้วนๆเลย
ร้านเปาเปาถือว่าเป็นสวรรค์ของคนรักขาหมูเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะไม่เพียงแต่ขาหมูที่เราทานกันประจำเท่านั้น
ที่นี่ยังมีหลากหลายเมนูให้เลือกชิม
ลิ้มรสขาหมูได้หลากหลายรสชาติตามใจชอบกันเลย
เนื่องจากเจ้าของร้านต้องการให้ร้านนี้มีความแตกต่างจากร้านอื่น
โดยเมนูแรกที่ดัดแปลงก็คือซุปเปอร์ขาหมูนั่นเองค่ะ
ซุปเปอร์ขาหมูเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยจะหายากเนอะจะหากินยากมาก
ส่วนมากก็จะหากินได้ก็ซุปเปอร์ตีนไก่

แต่นี่มันเป็นด้วยสูตรขาหมู
แล้วก็ผสมผสานด้วยรสปรุง ซุปเปอร์
ก็เลยลองมาดัดแปลงดูก็ค่อนข้างเป็นเมนูใหม่ทางของทางร้านเลย

เนื่องจากเจ้าของร้านโชคดีที่ได้คุณแม่ของเพื่อนมาช่วย
ซึ่งเป็นอดีตเชฟพัฒนาคารดังที่คลุกคลีกับการทำอาหารมาโดยตลอด
และก็มีสูตรขาหมูเห็ดหอมแสนอร่อยด้วย
แต่เมื่อต้องการสร้างความแตกต่างจากร้านอื่น
จึงต้องคิดค้นเมนูต่างขึ้นมา
เช่น กะเพราขาหมู ซึ่งรสชาติเผ็ดกำลังดี
หอมใบกระเพราและรสชาติกลมกล่อมมากค่ะ
เมนูถัดไปคือขาหมูผัดชา
เพิ่มความเผ็ดร้อนจากผัดกะเพรามานิดหน่อย
แต่ความอร่อยไม่ต่างกันเลย
เมนูต่อไปอยากนำเสนอมากค่ะ
คือยำขาหมูแห้งที่มีทั้งรสเผ็ดรสเปรี้ยว
และเนื้อขาหมูแห้งที่คลุกเคล้ากับน้ำยำบอกได้คำเดียวว่า

ทุกวันนี้ร้านเป่าเริ่มเป็นที่รู้จักของลูกค้ามากขึ้น
เพราะความอร่อยที่ไม่เหมือนใครนี่แหละค่ะ
เราเปิดตั้งแต่ช่วงเช้า เก้าโมง
ก็ส่วนมากทั้งหมดก็ประมาณบ่ายบ่ายสองไม่เกินบ่ายสามอะค่ะหมดแล้ว
ก็คือปิดเลยไม่ทำไม่ไม่ทำเพิ่มเพราะคือเราอยากให้ได้ของใหม่ๆสดค่ะก็คือทำวันต่อวัน
ก็คือได้ให้ลูกค้าได้กินความอร่อยว่ามันรสชาติมันเหมือนเดิมตลอดนะคะ
จากเมนูที่ต่างแล้วการบริการก็ต่างเช่นกัน
เนื่องจากที่นี่ตักข้าวฟรี

เช่น สั่งขาหมูเห็ดหอม ก็จะทำใส่ถ้วยแบบนี้ให้เลย
ฉีกกฎการทานขาหมูแบบเดิมๆ ที่ราดน้ำขาหมูมานิดหน่อยในจาน
แต่อันนี้สามารถทานเป็นน้ำซุปได้เลย
ซึ่งโดนใจลูกค้ามากๆค่ะ
เป็นร้านเดียวในหาดใหญ่อะค่ะที่ยังไม่มีส่วนมาก
ถ้าเมนูขาหมูก็จะเป็นขาหมูทั่วไป
แต่ของเราทำเป็นถ้วยแล้วให้ลูกค้ากินแบบบุฟเฟ่ข้าว
เราเข้าใจว่าบางทีลูกค้าบางคนกินมากกินน้อยด้วยข้าว
แต่เราทำเป็นกับข้าวให้ลูกค้า
ได้ทั้งน้ำซุป ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งผักแล้วก็เห็ดหอมเน้นๆนะคะ

ราคาก็เป็นกันเองไม่แพงใช่
ธรรมดา สามสิบห้า พิเศษ
แล้วก็ไข่ดาวทั้งไข่ดาวไข่เจียวคือคิดลูกค้าแค่ฟองละห้าบาท
ถือว่าร้านนี้เอาใจคนรักขาหมูกันโดยเฉพาะเลยค่ะ
แต่สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยชื่นชอบขาหมู หรือยังลังเล อยากให้ไปลองทานสักครั้งนะคะ
จากฝนพิสูจน์มาแล้วว่าขาหมูร้านนี้อร่อยกลมกล่อมจริง
ที่สำคัญไม่มีกลิ่นคาวจากขาหมูเลย
ใครสนใจก็ลองไปกันได้นะคะ
ขับข้ามสะพานมาเจอวงเวียนเบี่ยงซ้ายสังเกตขวามือ
ก็จะเห็นร้านเป่าเลยค่ะ
เปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาไปจนถึง สิบหก นาฬิกา
หรือโทรไปสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ

ต้องบอกว่าคนรักขาหมูไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐ